ท่านผู้ชมครับที่พัทธลุงนะครับมีคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่าแล้ว
ถูกฆ่าตายอยู่คาขนำกลางสวนยางพารา
ก็ยังเป็นปริศนาเงื่อนงำอยู่นะครับเพราะว่าทางญาติพี่น้อง
หรือว่านายจ้างของผู้ตายเนี่ยเขายืนยันว่า
ผู้ตายเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนะ นี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุชาติเอียดดำนะครับชื่อเล่นชื่อขุดนะฮะอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ

ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าต้นคอด้านขวาแล้วก็ใต้ราวนมด้านซ้ายรวมสามแผลนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพนะครับ
ส่วนที่ระเบียงหน้าขนำมี ข้าวของโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจาย
มีกองเลือดด้วยมีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมตกอยู่แถวกองเลือดด้วยเล่มหนึ่ง
ตรงนี้นะฮะ ด้านในขนำมีรอยเลือดหยดไปถึงขอบหน้าต่าง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าลุงสุชาติ แกน่าจะวิ่งหนีออกมาหลังจากถูกคนร้าย
ใช้มีดไล่แทงในขนำแล้วกระโดดหน้าต่างขนำที่สูงประมาณสองเมตร
เพื่อจะหนีออกไป นี่ขวามือนะฮะลุงสุชาติ
แต่สุดท้ายเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ที่พื้นด้านล่าง
หลังจากทราบข่าวญาติพี่น้อง เดินทางมาที่เกิดเหตุมาดูศพของลุงสุชาติ
ก็พากันร้องไห้แล้วครับ

เพราะว่าจากสภาพศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ
สามวัน ญาติก็เพิ่งทราบข่าวเนี่ยมาเจอก็ร้องไห้กัน
คุณปียชาติได้ไปคุยกับเจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวนอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
ชื่อนี่ฮะนางปียวัลนะครับ โดย ทาง เจ้าของ สวนบอกว่าอย่างนี้ครับเราเตรียมสวนฝั่ง นู้นให้ เราเตรียมทุกอย่าง
ปกติ เคยอาศัยที่นี่ นะเพราะว่ามาทำธุรกิจท่าดูดทราย
ทีนี้พอสามีเสียชีวิตก็เลยย้ายไปอยู่จังหวัดตรัง
แล้วให้ผู้ตายเนี่ยคือนายสุชาติที่เป็นอดีตคนงานมาเฝ้าสวนให้
พร้อมกับเฝ้าบ้านด้วย โดยจะแวะมาดูสวนเป็นระยะ
เดือนที่แล้วก็เพิ่งแวะมาเอาต้นมะพร้าวมาให้ผู้ตายปลูก
แม้จะไม่ได้มาก็โทรศัพท์คุยกับผู้ตายตลอด
ขอยืนยันว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครเหล้าก็ไม่ดื่ม
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครด้วยแล้วพื้นที่ตรงนี้ปกติคนนอกไม่ค่อยเข้ามา
ยังแปลกใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงถูกทำร้ายถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ก็แปลกใจนะแปลกใจว่าเอ๊ะเขาไม่เคยไปละลานใคร
ไม่เคยให้ร้ายใคร แต่ทำไมมีคนคิดเอาชีวิตเขาถึงขั้นนี้
เราก็เสียใจเนาะเพราะว่าคนของเรา เป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับเราเหมือนลูกเหมือนหลาน
ส่วนเพื่อนของลุงสุชาตินะครับบอกว่าปกติลุงสุชาติก็จะอยู่ที่ขนำคนเดียวนะฮะ
โดยเจอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบสองพฤษภาคม
หลังจากผู้ตายขายน้ำยางเสร็จก็แวะไปกินกาแฟที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง
ตอนนั้นจำได้ว่าลุงสุชาติแกบ่นบอกไม่ค่อยสบาย
แล้วแกก็กลับไปแล้วก็หายเงียบไปเลย ก็ยังคิดว่าเออสงสัยไม่สบายหรือเปล่า
เลยไม่ได้ออกมา ญาติของผู้ตายบอกว่าลุงสุชาติเคยมีเมียแล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะครับ
แต่เลิกไปหลายปีแล้ว หลังจากรู้ข่าวว่าน้องชายถูกฆ่าตาย
พี่ก็มานะแล้วบอกทำใจไม่ได้ เพราะน้องชายเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
เหล้าก็ไม่ดื่มเลิกเล่ามาห้าหกปีแล้วเพราะสุขภาพไม่ดี
ตอนนี้ยังไม่รู้ปมเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะบอกว่าจะมาชิงทรัพย์ก็ไม่น่าใช่
เพราะว่าลุงสุชาติเนี่ยผู้ตายเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับ
มีเงินจากการขายน้ำยางพาราก็ไม่ได้มากมายอะไร
ส่วนพื้นที่ส่วนที่เกิดเหตุนะครับจะมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีบ้านต้องสงสัยอยู่หลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมากที่สุด ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะฮะ
บ้านนี้เนี่ยมีสองพี่น้องอยู่ด้วยกันคนพี่ชื่อในโทนอายุสี่สิบสองปี
คนน้องชื่อในธอมอายุสามสิบห้าปี โทนกับทอม นี่นะฮะ นี่โทนเนี่ย
ท่านผู้ชมครับก่อนจะเจอศพลุงสุชาติเนี่ยนะ ในโทนนี่เขาเพิ่งถูกตำรวจ
นำไปบำบัดที่โรงพยาบาลเพราะเกิดอาการคุ้มคลั่ง วิ่งแก้ผ้าอยู่ตามถนนในพื้นที่
เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์สิบสามพฤษภาคม ส่วนตัวของในธอม คนที่เป็นน้อง
ก็พูดจาวกไปวนมาลักษณะไม่ค่อยมีสติ ที่สำคัญคือกางเกงที่ในทอมใส่อยู่เนี่ย
ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยมันมีรอยจุดจุดจุดจุดค่ะคล้ายกับเป็นเลือดนะฮะ
แล้วตัวในโทนวันที่ตำรวจมานำตัวไปเนี่ย
ร่างกายก็มีรอยเปื้อนโครนด้วย สองพี่น้องนะฮะ
บ้านอยู่ใกล้จุดที่เป็นขนำที่ลุงสุชาติ แกเฝ้าอยู่
ส่วนตัวลุงสุชาติเนี่ยนะฮะ ความจริงแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับในโทนกับในทอมนะครับ
แล้วยังเป็น อันนี้ไม่ใช่อันนี้อีกคนนึงนะฮะอันนี้ชื่อคุณสุชาติเหมือนกันชื่อเหมือนผู้ตายนะครับ
แต่ว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับในโทนในธอมแล้วเป็นเจ้าของร้านค้าหน้าปากซอยของสวนจุดเกิดเหตุด้วย
บอกว่าปกติผู้ตายก็จะขี่จักรยานยนต์เข้าออกทุกวันเพราะว่าต้องไปกรีดยางพารา
แต่สองวันที่ผ่านมาไม่เห็นมานะฮะแต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้าไปในสวนที่เขาเฝ้าอยู่
มันทางตันนะครับคือยังไงเนี่ย ต้องเข้าออกทางเดียวต้องมีคนเห็น
ตัวในโทนในธอมปกติ ก็ไม่ได้มาสูงสิงอะไรกับทางฝั่งของผู้ตาย
โทนเขาจะออกไปรับจ้าง ชาวบ้านบ้าง ส่วนตัวในทอมจะอยู่เฉยที่บ้าน
ตัวในโทนเองมีลักษณะคลุมคลั่งหรือเปล่าเนี่ยชาวบ้านบอกก็ไม่ค่อยแน่ใจ
แล้วไม่รู้ว่าทั้งสองพี่น้องเขาจะเกี่ยวข้องกับการตายหรือเปล่า
ส่วนญาติของผู้ตายนะครับมีบ้านอยู่ห่างจาก จุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
นี่ญาติบอกว่าปกติเนี่ยผู้ตายเขาจะแวะมาทุกวันนะ
เพื่อจะไปขายน้ำยางพาราที่ร้านรับซื้อที่อยู่ตรงข้ามบ้าน
เจอกันล่าสุดคือเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมา
ลุงสุชาติผู้ตายยังมาขายน้ำยางอยู่เลย
จนวันเสาร์โทรไปหา จะขอให้มาช่วยเหลือทำงานอะไรให้หน่อยเนี่ยติดต่อไม่ได้

คือตอนแรกที่เขาไปเจอกันเห็นแกนอนอยู่ที่เนี่ยฮะพื้นหน้าบ้านตรงนี้เนี่ย
ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นลมหมดสติหรือเปล่า

พอตำรวจมาตรวจสอบพบว่าถูกฆาตกรรมด้วยนะครับ
โดยเจอมีดที่ใช้ก่อเหตุมีขวดต้มน้ำใบกระท่อมอยู่หน้าบ้านด้วย
เชื่อว่านี่เป็นของคนร้ายฮะไม่ใช่ของนายสุชาติ
เพราะว่าเขาไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมด้วย
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยเล่าให้ญาติฟังว่ามีคนในระแวกนี่แหละ

พอจับได้ก็ต่อว่าไปแล้ว เลยสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคนนี้หรือเปล่า
ค่ะ ปีก็ไม่นะปีเพราะว่า ไม่มีผมปกติก็ไม่จะกินก็ไม่อยากกินเหล้า
อนพิสูจน์ว่าเป็นอันลายมือใครก็ดิเพราะว่ามีเก็บหลักฐานไปมากขวดน้ำต้มมีอะไรครบทุกอย่าง
ทางคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่ สองสาม คน
กำลังสืบสวนขยายผลอยู่นะฮะ
แล้วก็รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย